มาต่อกันที่หนุ่ม เกาหลีคนนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับพักยูชอนนะคะหรือว่าหนุ่มมิกกี้นั่นเองค่ะมีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าเขาเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวรายหนึ่งในสถานที่บันเทิง สำหรับผู้ใหญ่ ค่ะ อืม
เรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้นะคะตกเป็นข่าวหนักมากเลยทำเอาสาวกแฟนคลับของซุปตาเกาหลีพักยูชอนหรือว่ามิกกี้แห่งวงบอยแบนด์ชื่อดัง เจ วาย เจ ตกอกตกใจไปตามๆกันเลยนะคะคุณหลังตกเป็นข่าวล่วงละเมิดทางเพศนางสาวลีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
พนักงานสถานบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่ ซึ่งเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะเวลาประมาณตีห้าและได้เข้าแจ้งความเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
แม้ว่าจะพบดีเอ็นเอของไอดอลหนุ่มคนดัง

ซึ่งหลักฐานนี้ยืนยันได้เพียงว่าทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กันจริง
แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการข่มขืนหรือไม่
ซึ่งก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับของซุปตานุ่มนะคะ
โล่งอกโล่งใจไปตามกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
สถานที่บันเทิงของผู้ใหญ่มันพูดง่ายได้ไหม